เธอไปร้องมูลนิธิปวีนาเพื่อสตรีเพื่อเด็กและสตรีเลยเพราะเธอบอกว่าเธอทำงานที่นี่มาเนี่ยนะ
เธอทำหน้าที่ในการเตรียมอาหารให้กับสัตว์ แต่ปรากฏว่าเธอถูกลิงป่าเข้ามาทำร้ายแล้ว
ทั้งสองครั้งที่เธอโดนทำร้ายเนี่ยอยู่ในช่วงการปฏิบัติหน้าที่แล้วดูสภาพแผลสิคะ
นี่ครั้งที่สองที่เธอถูกทำร้ายกัดจนแก้มเวอะ
คือเขาบอกว่าแผลตรงหน้านี่เย็บสามสิบแปดเข็มนะคะ
ส่วนอีกแผลหนึ่งก่อนหน้านี้ครั้งแรกที่โดนเนี่ยโดนกัดเข้าที่หัว
นั่นเย็บไปสิบสี่เข็มแต่กระโหลกเปิดนะคะ
เธอบอกว่าทำไมต้นสังกัดหรือว่าบริษัทต้นทางไม่เหลวแลเลยเห็นว่า
เห็นว่าเธอมีประกัน ก็ให้ประกันรักษาไป
อย่างนั้นหรือนี่คือแผลโอ้โหนี่ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าลิงป่าจะกัด
แล้วแบบแผลหนักสาหัสขนาดนี้ค่ะ

ใช่ค่ะคือคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้เธออายุห้าสิบสี่ปีเป็นลูกจ้างชั่วคราวสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้รับการเหลวแลจากทางบริษัทเลย
ต้องจัดการเรื่องค่ารักษาเองทั้งหมดนะคะ
อุ้ยนี่ดูแผลสิ อุ้ยเห็นแล้วเจ็บแทนเลยอะค่ะครับโอ้โหครับ
คือเธอเล่าบอกว่าครั้งแรกที่โดนกัดเนี่ยนะสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ตอนนั้นคือเธอไปช่วยนักท่องเที่ยวค่ะ
คือลิงป่ามันจะเข้าไปแย่งถุงขนมเด็ก
เธอก็เลยหยิบหินจะปลาใส่ลิงเพื่อขู่ให้มันหนี
แต่ลิงดันกระโจนใส่แล้วกัดเข้าที่หัวเธอจนลึกถึงกระโหลกอะกระโหลกเปิด

ก็เลยใช้ประกันส่วนตัวที่วงเงินห้าหมื่นบาทจ่าย
แต่ค่ารักษามันเกินมาสองพันกว่าบาทที่ต้องจ่ายเพิ่ม
เธอก็ทำเรื่องเบิกทางบริษัทถูกไหมคะ

พอทำเรื่องขอเบิกเสร็จปุ๊บปรากฏเรื่องโดนตีกลับ

สุดท้ายเป็นหัวหน้าเธอที่น่ารักมาก
ไปหาเงินที่อื่นมาช่วยเหลือเธอสามพันบาท
ครั้งที่สองเกิดซ้ำอีก
ตุลาคมเธอกำลังเตรียมอาหารให้สัตว์เลื้อยคลาน

เธอก็หยิบหนังสติ๊กจะขู่อีรอบเดิมเลยค่ะ
ลิงมันก็กระโจนใส่แล้วกัดเข้าที่แก้มซ้ายเธอเนี่ย
จนเป็นแผลเวอะจากแก้มลากลงมาถึงริมฝีปากอะค่ะ
เย็บไปสามสิบแปดเข็มเพราะมันลึกถึงเนื้อชั้นใน

ใช่ค่ะเธอบอกค่าใช้จ่ายก็เบิกจากประกันส่วนตัว
เป็นเงินสี่หมื่นกว่าบาทเธอบอกเธอทำงานที่นี่มาเนี่ย
กว่าปีได้เงินรายเดือนเดือนละเก้าพันสามร้อยบาท
ทำงานหกวันต่อสัปดาห์
แต่การได้รับบาดเจ็บทั้งสองครั้งในหน้าที่
ไม่ได้รับการดูแลเยียวยาจากผู้บริหารสวนสัตว์เลย
ซึ่งครั้งที่สองเนี่ยเจ็บหนักกว่าครั้งแรกอีก

ไม่มีระเบียบจ่ายเงินชดเชยเรื่องนี้
แต่ฝ่ายบริหารเนี่ยควักเงินส่วนตัวช่วยมาหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
บอกทุกวันนี้เธอกับเพื่อนก็ทำงานแบบหวาดภาวะ
เพราะลิงป่ามันเยอะเห็นไหมอะ
เวลาเลี้ยงโต๊ะจีนเวลาเลี้ยงอะไรแต่ละทีอะ
เธอบอกว่าโอ้โหลิงมีเป็นพันเลยนะ

สะท้อนแบบนี้แล้วก็โอ้โหทำงานกันไม่ค่อยได้

ภาวะเพราะไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะดีหรือมันจะร้ายอะ
แล้วจะทำงานกันแล้วมันจะรอดไหมในกอดร้องไห้เลยค่ะ
เธอบอกว่าอยากให้สวนสัตว์มีสวัสดิการดูแลความปลอดภัยให้พนักงานหน่อยได้ไหม
นายจ๊ะนายจ๋านายช่วยเห็นใจหน่อย

แล้วก็ร้องไปถึงนั่นเลยรัฐมนตรีเลย

ก็ลงมาดูแลเยียวยาเราบ้าง เพราะว่าเราเจ็บเยอะ แล้วเราก็เจ็บในหน้าที่ด้วย อย่างน้อยๆลงมาถามเราบ้างว่าเราเป็นยังไง ไม่ใช่ว่า

เรื่องนี้ถึงรัฐมนตรีแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนายวราวุศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชนบุรีพูดชื่อเลย

ซึ่งทางสวนสัตว์ชี้แจงในเบื้องต้นว่าดูแลเยียวยาแล้ว

ก็เลยมีการกำชับไปให้ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ลงไปดูแลเองเลย
เพื่อให้สวนสัตว์ดูแลเอาใจใส่พนักงานและลูกจ้าง
เพราะถือว่าเป็นการบาดเจ็บจากปฏิบัติหน้าที่
ส่วนลิงที่กัดเป็นลิงป่าที่เข้ามาในเขตสวนสัตว

แต่หลังจากนี้จะกวดขันเพื่อสร้างความปลอดภัย

ทั้งนั้นผมเองก็ได้กำชับไปเมื่อเช้านี้นะครับผ่านทางท่านเลขารัฐมนตรีนะครับว่าให้ไปดูว่าเกิดเหตุการณ์ที่มีลิง
เข้ามาในบริเวณพื้นที่สวนสัตว์เขาเขียวได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ได้มีการ

ทีมข่าวของเราไปเจอท่านตอนประชุมคอรมอล

เพราะว่าลูกจ้างเขาร้องเรียนมานะฮะ
ลูกจ้างทำงานมาก็นานเงินเดือนก็น้อย
ทำงานเสี่ยงอันตรายอีกคุณปวีนาบอกแบบนี้
โอ้โหงานเสี่ยงอันตรายแบบนี้ควรจะได้แบบเหมือน
เบี้ยเสี่ยงภัยอะไร เบี้ยเสี่ยงภัยอะไรด้วยนะฮะ
และอยากให้ไปดูเรื่องของลิงป่าอะไรเหล่านี้ด้วย นะครับ ค่ะ